คุณถามคุณผลาฟถามตอนรายการดีกว่า

กับเพื่อนจังเลยคุณผู้ชม ใครชมเหรอ?

ด้วยกันละกันคุณผู้ชมไปเจอสาวเจนนี่กี่งานกี่งานคุณผู้ชมดูสิดูเอาเถอะนี่ลูกหนึ่งนะคุณผู้ชม
สาวเจนนี่อลภาพณป้อมเพชรค่ะคุณผู้ชมถ้าพูดถึงเรื่องความสวยความใสความเด็กนะ
ของคุณแม่ลูกหนึ่งคนนี้เชื่อว่าทุกคนเลยอยากรู้จริงเคล็ดลับอะไรนะทำไมถึงหน้าเด็กขนาดนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องเคล็ดลับความเด็กเนี่ยเราเคยได้ยินคนรอบตัวสาวเจนนี่เขาเมาส์กันบ้างแล้ว
อย่างสาวแก๊งนางฟ้าเนี่ยเขาเมาส์ออกสื่อหลายเรื่องเลยนะ
ลับก็คือต้องนอนก่อนสองทุ่มกินเมล็ดธัญพืชเนี่ยแทนข้าว
ออกกำลังกายเนี่ยทุกวันจริงหรือเปล่าเรื่องนี้วันนี้
ออนผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรามีคำตอบไปฟังค่ะ
ต้องนอนก่อนสองทุ่มจริงไหมคะ?
สองทุ่มจริงค่ะแล้วก็ทานอาหารนก
ออกกำลังกายค่ะแล้วก็ดื่มน้ำให้เยอะ

ดื่มน้ำเยอะเนอะแต่มันจริงนะ

คำถามหน้าเด็กนี่คือเจอมาแบบกี่ปีแล้วพี่แบบ
คนจะชอบเข้ามาถามไหมคะ ก็ก็

นัวกินดีออกกำลังกายนอนให้เยอะ

เมื่อคืนพยายามฝืนแล้วจะดูซีรีส์สองทุ่มสิบห้า
หันไปบอกพ่อเบบีไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวแล้วจริงเป็นคนที่เปิดหนังปั๊มห้าทีหลับเลย

ก็ขอบคุณนะคะแล้วก็รู้สึก

คือบางทีแบบเข้ามาเขียนเยอะเข้ามาแบบนั้นเยอะ
บางทีเราก็ตอบไม่หมดตอบไม่ครบ
แต่ว่าได้อ่านทุกข้อความนะคะ
นะคะคุณแม่ comeback กลับมารอบนี้เนี่ยสวยเสียกว่าเดิมหน้าเด็กด้วยแต่เรื่องจริงคุณนอนไวคุณตื่น
ก็ง่วงพร้อมนอนแล้วนะ อยากนอนเร็วๆไง นะคะ ต้องฝึกนอนให้ไว
สาม ข้อที่เจนนี่บอกมานี่ทำได้
ออกกำลังกายโอ้โหปีละสองทีนะ
เว้นอาหารนกไว้หน่อย คนส่วนใหญ่